ไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดอย่างหนองบุรมภูเนี่ย

กระบวนการตำรวจระบบตำรวจอะไรพวกนี้มัน
ถ้าถามผมผมว่าไม่ไม่ถึงขนาดปฏิรูปตำรวจ
แต่ต้องไปดูระบบกฎหมายทั้งหมด
ทั้งหมดตั้งแต่การนำอาวุธปืนการมีการอนุญาต

ในการทำงานแล้วตำรวจออกไปก่อเหตุอะไรอย่างนี้
อันนั้นต้องไปดูตรงนั้นชาวบ้านเขาตายอย่างนี้
เพราะตำรวจเครียดอย่างที่อาจารย์ปรเมศพูดไงเพราะตำรวจทำงานหนักมาก

บัญชาทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ย ตำรวจส่วนมากระยะหลังเนี่ย
ตำรวจยิงตัวตายเยอะมากจนกระทั่งตำรวจ แล้วเราจะทำยังไง
ตำรวจเลยผู้ผบตรเลยต้องมีคำสั่งว่าถ้าตำรวจคนไหน
ยิงตัวตายผู้บัญชาต้องรับผิดชอบก็แสดงว่าไอ้เขาก็เครียด
ยิงตัวตายเพราะความเครียดอะผู้บัญชาไม่ดูแลไม่เอาใจใส่ไง ครับ
ต้องล่อผู้กำกับไงมันถึงมีคำสั่งตัวนี้ขึ้นมา

ก็อย่างที่หมอบอกว่าความเครียดมันมีแค่สามอย่างที่เป็นมาตรฐาน
ที่ต้องทุกองค์กรต้องมีวิธีการจัดการ ใช่ไหมฮะ อืม
จะทำไงให้คลายเครียดก็มีมันก็มีวิธีการคลายเครียดที่ทำในองค์กรได้
ทำไงให้ จัดการการเงินดีเพราะว่าการเงินนี่คือปัญหาใหญ่สุดของความเครียด
แล้วก็จัดการความสัมพันธ์เพราะความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้าลูกน้องนี่แหละ
เพียงแต่ว่าไอ้ตรงคำถามที่ว่าต้องไปรู้ตำรวจไหมเนี่ย
มันต้องแก้ปัญหาที่ระบบในการดูแลคนที่มีปัญหาสุขภาพจิต
ที่จะไปก่อความรุนแรงของตำรวจทหารและหน่วยงานต่างๆ
แต่ว่าถ้าตอบโจทย์เรื่องเป็นรูปตำรวจในแง่ที่ว่า
เรื่องของการเลือกเลื่อนเรื่องของการใช้พักพวก
เรื่องของการที่แบบภารกิจอะไรอย่างนี้

มันไม่ได้มันไม่ไม่ สามารถเอาโจทย์นี้มา ตอบได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ครับ
แต่ไม่ได้ไม่ได้ตอบว่าถ้าเราแก้ปัญหาความเรื่องของความแรง
เราไม่ต้องปฏิรูปนะมันเป็นโจทย์สองโจทย์แยก ครับ
ผม เหลือเวลาสุดท้ายแล้วจริงแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีเองนะฮะ
อาจารย์ปรเมฆท่านรองแต้มคนละสามสิบวิก็แล้วกัน
คือจริงอย่างที่รองแต้มพูดตำรวจฆ่าตัวตายเนี่ยเยอะ
เฉพาะพนักงานสอบสวนเราจะเห็นได้เมื่อสามปีที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนของทุ่งสองห้องก็ฆ่าตัวตาย
เพราะทำงานไม่ทันอันนี้คือความเครียดที่เห็นชัดเจน

มันก็ไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ
องค์กรไม่ได้เกิดความเสียหายไม่จำเป็นต้องปฏิรูป
คือองค์กรของเราเนี่ยดีหนึ่งในสี่ของโลกนะ
แต่สิ่งที่เราเสียที่คนมององค์กรไม่ดีเพราะคน
เพราะคนมันไม่ดีครับดังนั้นการจะคัดเลือกตำรวจ
ต้องเลือกคนให้มันดีแล้วทำงานไปแล้ว
ต้องทำให้ตำรวจนั้นเป็นคนดี เพราะถ้าคุณไม่ดี ครับ
คนนั่นแหละก็จะมาแก้ระบบทำให้เสียหาย
ครับ คงเป็น ถอดบทเรียนที่สามารถนำไปใช้กันได้พอสมควรทีเดียว เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี